เอามาดูต่อกันที่ภาพยนตร์วัยอลละวนห้ากันหน่อยดีกว่า

เขาบอกอย่างนี้เลยคุณผู้ชมเจ๊งไม่เจ๊งขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนี่แหละช่วยไปดูกันหน่อย
อัปเดตอาเอ๋ไพโรธเลยละกันก่อน
ว่าหนังโอ้โหตั้งใจทำมาลงทุนไปตั้งสามสิบล้านวัยอลวนห้าเนี่ยมันจะเจ๊งไม่เจ๊งล่ะ
ล่าสุดอาเอ๋มาเปิดใจกับพี่แจ๊กเกอรีนที่ไทยรัฐทีวีเรานะบอกว่าที่อาเอ๋เนี่ย
โพสต์คลิปลงเพราะอะไรช่วงแรกเนี่ย
ได้หนังเนี่ยหนังมันได้โรงฉายแบบน้อยมาก

อาเอ๋ก็เลยหวั่นใจว่ากลัวตัวเองจะล้มละลายนั่นเองค่ะ
แต่พอเป็นข่าวออกไปสถานการณ์ดีขึ้นมากคุณดูสิ

คนเดินทางมาดูนะก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เป็นการเหมาโรงไปดูเลยละกัน
ไปสอบถามกันได้ตลอดเลยนั่นเองคุณผู้ชมอาจจะเป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ รุ่นนั้นนะครับผมคิดว่าไม่ อย่างเราเนี่ยเราลงทุนไปหนังเรื่องนี้เราลงทุนไปตั้งสามสิบล้านถ้าเผื่อว่าเราไม่สามารถกอบกู้ตรงนี้ได้เนี่ย มันก็ก็ล้มละลายกันแล้วนะอยากให้แอดเข้ามาใน ไลน์ แอดดีกว่านะครับอยากจะให้ให้
ต่อเข้ามาครับแล้วเราก็จะจะได้ประสานให้ แต่ว่าเห็นว่าตอนนี้ก็กระแสกำลังมาแรงอยู่เหมือนกันนะคะ

เห็นมีทั้งแจ๊คแฟนฉันแน็กชาลี
เข้าไปร่วมแสดงด้วยก็ต้องรอดูกันนะ

เอาไปเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะ